ช่วงนี้มาดูเรื่องหลอนต่อเนื่องจากเมื่อวาน
เมื่อวานเราเล่าไปจำได้ไหมที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่บอก

แต่ว่านอนห้องพักเตียงรวมของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วเตียงตรงข้ามที่มันว่างอยู่เนี่ย
ทำไมมันมีเสียงเอี๊ยดอาร์ตเหมือนมีคนอยู่
ทำไมหมอนมันยั่วไฟ

นี่คือคลิปต้นเรื่องที่เธอเป็นคนถ่ายไว้เอง
ขออภัยนะคะที่มือมันสั่นไปหน่อยแต่เนี่ย
นี่คือเตียงต้นเหตุเธอบอกว่าได้ยินเสียงเอี๊ยดอาร์ต
เห็นหมอนยวบเหมือนคนนอนแล้วก็เห็นหมอนพองออกมาเหมือนคนลุกออกมาแล้ว

ก็พีคเนี่ยคุณบอกว่าคุณเคยพักโรงพยาบาลนี้

มีคำชี้แจงออกมา

คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ามันไม่ได้เฮียน

ระบบการจ่ายไฟตอนนั้นเนี่ยมันมีการขัดข้อง

ไฟฟ้าเลยกระชากในบางจุดที่ให้บริการ

ระบบไฟฟ้าสำรองก็จะทำงาน

และอย่างที่ดิฉันเคยบอกดิฉันเคยตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นประตูอัตโนมัติหรือเปล่า

แล้วพอไฟตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะหยุดทำงาน

มันเลยรีสตาร์ทตัวเองมันก็เลยเปิดปิดเอง

ไฟกับประตูมันคือไฟตกแล้วเสียงเอี๊ยด
ที่เตียงกับหมอนยุบอะ

แต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาขอดูอันนี้ก่อน

สาธิตให้ดูเลยว่าไฟตกแล้วมันรีสตาร์ทตัวเองเป็นยังไง

ไปดูไปดู

นวดได้ไหมเอออ่าไหนลองดูที่ลอง อ่าลอง ลองใช้มือดึงดึงมาเออ ใช้มือดึงก่อน อะปิดเลยปิด ปิดมาเลยเพราะว่าถ้าไฟดับแล้วเนี่ยประตูเรา ปิดเลยปิดเลย
อ่าอมันจะรีเซตตัวเอง
เปิดไฟ เนี่ย อ่า อ๋อ

นี่ลงทุนตัดกระแสไฟทดลองให้ดูเลย

แล้วจังหวะตอนที่ถ่ายคลิปที่ผู้หญิงถ่ายกับจังหวะทดลองเนี่ยจังหวะเดียวกันคือเปิดช้าแล้วปิดเร็ว
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็ใครไปเจอมันก็กลัวไหมล่ะโรงพยาบาล

เขาบอกว่ามันเป็นเสียงที่ดังออกมาจากระบบไฟสำรองของเครื่องคอมพิวเตอร์

ทำไมทุกอย่างมันประจวบเหมาะกันหมด
แล้วไฟมันตกแค่เตียงนั้นเตียงเดียวแล้วทำไมเตียงผู้ป่วยไฟมันไม่ตก
ก็มันกระชากบางส่วนเขาบอกแล้วมันกระชากบางส่วน
เอ๊ะคุณก็ แล้วเขาบอกด้วยว่าแล้วเรื่องหมอนยุบเขาก็อธิบายนะ โอเคโอเค หมอนยุบเป็นไง
เขาอธิบายบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าในคลิปเท่าที่เห็นหมอนก็ไม่ได้ยุบนี่นะ
นี่คือคำชี้แจงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็มันอาจจะเป็นเรื่องของไฟกระชากจริงก็ได้
หรือว่าถ้าใครเชื่อว่ามันมีสิ่งลี้ลับก็สุดแท้แล้วแต่จ้ะ
ใครเห็นมันก็ต้องคิดอย่างนั้นนะโรงพยาบาลนอนอยู่คนเดียว
ทั้งเสียงทั้งไฟทั้งประตูมาจังหวะมันเหมาะเจาะหมดเลย
อธิบายได้ทุกปัญหาแต่ยกเว้นอย่างเดียวคือหมอยุบ
เขาบอกเขาไม่เห็นในคลิปก็ไม่เห็นว่าหมอนจะยุบตรงไหนเลย
ก็เลยไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าไม่เห็นไง